มาดูความคืบหน้าคดีรถเบนท์พุ่งชนรถฟอร์ด
จนเป็นเหตุทำให้นิสิตปริญญโทมจรเสียชีวิตสองคนนะคะ
ผู้ต้องหาที่ขับรถเบนท์ตอนนี้บวชเป็นพระอยู่

ซึ่งวันนี้พระเจนพบก็ได้เดินทางไปรับทราบ
ข้อกล่าวหา แปด ข้อหาที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งทางศาลได้มีการนัดญาติของผู้เสียชีวิตให้มาเจรจากันในเดือนกรกฎาคมนี้
ทนายความของพระเจนพบบอกว่าพระเจนพบอยากบวชไม่ศึก
เพราะว่าอยากจะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
นี่คือพระเจนพบวีรพรผู้ต้องหาคดีขับรถเบนซ์ชนรถฟอร์ดเสียชีวิตสองศพ
พร้อมด้วยทนายความค่ะนายเจริญแก้วยอดล่า
ก็ได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
หลังจากอายการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ส่งฟ้องศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ด้วยความผิดขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ขับรถยนต์ในขณะเมาสุราเสพยาเสพติด
แล้วขับรถยนต์ขับรถในขณะหย่อนความสามารถ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติจราจร
และฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
เบื้องต้นพระเจนพบรับสารภาพนะคะ
แต่ขอประกันตัวออกไปโดยใช้หลักทรัพย์ สองแสนห้าหมื่น บาท
ซึ่งสารอนุญาตให้ประกันตัวได้
พร้อมทั้งนัดให้ไกล่เกลี่ยกับญาติผู้เสียชีวิตในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้
ทนายความบอกว่าการเดินทางมาสารครั้งนี้ไม่อยากจะพูดอะไร
เพราะเกรงจะไปกระทบกระเทือนผู้เสียหาย
ตอนแรกพระเจนพบตั้งใจจะบวชแค่สิบห้าวัน
แต่พอบวชแล้วซึ้งในรถพระธรรม
อยากศึกษาธรรมะต่อโดยไม่ศึก
พร้อมขออโหสิกรรมและอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งคู่